ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าอยากจะนำเสนอมากเลย
เขาไปพบกับสิ่งหนึ่งที่มันแปลกประหลาดมาก
มันเป็นก้อนหินแต่ว่าที่ว่ามันแปลกประหลาดเนี่ยมันแปลกประหลาดยังไงรู้ไหมคุณ

ก้อนหินธรรมดาทำไมถึงเปลี่ยนสีได้

พาไปดูเลยนี่คือภาพของหินประหลาดที่ว่านะคะ
นายชาสุขขวัญอายุหกสิบสองปี
ชาวบ้านที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงเนี่ยเขาไปพบเข้า
รูปร่างกลมรีคล้ายไข่ไก่

แต่ว่าเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงิน

ลุงชาเขาเล่าให้ฟังว่าสี่ปีก่อนเนี่ย
ตอนที่ตัวเองกับภรรยาเดินเท้าลงมาจากกระท่อมในป่า
ก็พบกับก้อนหินประหลาดก้อนนี้แหละ
ก้อนนี้ลักษณะตอนนั้นนะตอนที่พบนะ

จากนั้นก็นำไปวางไว้ในตะกร้า
ปะปนกับของใช้วางไว้แบบไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะคุณ
ผ่านไปเกือบสองปี
ก็หันมาเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับก้อนหินก้อนนี้

สังเกตดูแล้วเนี่ยนะพบว่าก้อนหินมันเปลี่ยนสี
จากตอนแรกที่เจอมันเป็นสีดำค่ะ

แล้วก็โปร่งใสขึ้นเรื่อย

เมื่อเอาไปกระทบกับแสงอาทิตย์หรือว่าแสงจันทร์ก็คือเอาไปส่องกับแสงอะค่ะคุณที่ที่มันมีแสงอะ
มันจะเปลี่ยนสีแล้วมันก็จะใสขึ้นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินละเรื่อหน่อย
ก็เลยนำมาให้คนในหมู่บ้านช่วยกันดูเลย
บางคนก็วิเคราะห์กันไปต่างนานาคุณผู้ชม
บางคนเขาบอกว่าเป็นไข่ในหินนะ
บางคนเขาก็บอกว่าเป็นไข่พญานาคหรือเปล่า
บางคนเขาก็ว่ากันว่าเป็นของขลังตามความเชื่อในสมัยโบราณเกี่ยวกับการป้องกันตัว
คุณผู้ชมดูภาพชัดดีนะเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูภาพว่า
คุณจะเห็นมันเป็นสีเข้มดำแบบนี้ใช่ไหม

แล้วพอเอาไปส่องกับที่ที่มันมีแสงอย่างแสงอาทิตย์แสงจันทร์หรือแสงสว่าง
มันจะใสเป็นสีน้ำเงินเป็นประกายแบบนี้ค่ะ
นี่อันนี้ชัดเลยเปลี่ยนสีชัดเลย

พอเปลี่ยนสีได้แบบนี้ก็จุดทูปสิครับ

พอหินมันเปลี่ยนสีได้เนี่ยชาวบ้านเขาก็เริ่มแล้วล่ะเอาทูบเอาเทียนมากราบไหว้บูชากันเลยดีกว่านะ
ซึ่งคืนที่จุดทูปเทียนบูชาครั้งแรกเขาเล่าให้ฟังอีกว่า

มันเกิดเรื่องประหลาดขึ้น
ลุงชาเขาเห็นเหมือนกับมีแสงสีขาวพุ่งตรงไปที่ก้อนหิน

แล้วหลังจากนั้นนะลุงเขาก็เลยหินเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
พกติดตัวไว้แล้วกันเวลาจะออกไปไหนจะทำอะไรนะ
ก็รู้สึกว่าความเป็นอยู่แล้วก็วิถีชีวิตของครอบครัวมันดีขึ้น
เพราะว่าแบบนี้มีเงินใช้จ่ายแบบไม่ขัดสนเหมือนเมื่อก่อน
มันก็เป็นความเชื่อของลุงเขานะคุณนะ
ส่วนนี้คุณลุงเขาบอกนะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะก็อยากจะให้ผู้ที่มีความรู้มาช่วยบอกเหมือนกันนะ
ว่าก้อนหินที่ว่าที่เจอที่พบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
มันเป็นหินธรรมดา หรือมันจะเป็นวัตถุเครื่องรางของขลังตามความเชื่อสมัยโบราณ
เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาว่ากันว่าเอาไว้ป้องกันตัวป้องกันภัย
หรือมันอาจจะเป็นพลอยหรือเปล่าหรือมันอาจจะเป็นอัญมณีอะไรอย่างนี้

ก็อยากให้คนที่มีความรู้มาช่วยบอกคุณลุงเขาหน่อยว่า
ไอ้เจ้าหินที่คุณลุงเขาพบเขาเจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
มันอาจจะไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดาหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นแค่ก้อนหินที่มีสีแบบนี้จริง
ก็ได้นะคะย้ำคุณผู้ชมนะว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของคุณลุงเขาด้วย